คุณผู้ชมก็เป็นกรณีที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเอง

เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนว่า
ปัจจุบันนี้เองคณะสงฆ์ก็ต้องมีการปฏิรูปแก้ไข
เนื่องจากว่าแต่ละวัดส่วนใหญ่
ไม่ค่อยมีการเปิดเผยบัญชีรายรับรายจ่าย

พอเกิดเรื่องราวแบบนี้เองก็เกิดคำถามในสังคมว่า
ทรัพย์สินมากมายขนาดไหนภายในวัด

และพาคุณผู้ชมไปดูขุมทรัพย์ภายในวัดวังตะวันตก

เพราะว่าพื้นที่หลักเนี่ยเดี๋ยวปรากฏข้อมูลบนหน้าจอนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะพบว่าในพื้นที่ประมาณสักสิบไร่ของวัดวังตะวันตก
แต่ละจุดเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้
เม็ดเงินให้กับวัดได้พอสมควรทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นอาคารส่วนหลักรวมไปถึงแม้กระทั่งลานจอดรถ
ก็สามารถจะสร้างรายได้ให้กับวัดเช่นเดียวกันครับ
เนี่ยนะฮะอาคารพาณิชย์เอ่ยลานจอดรถต่างๆ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับแผนที่อาณาเขตวัดวังตะวันตก

ตอนนี้แม้ว่ารักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่
ยังไม่เห็นตัวโฉนดที่ดินที่แท้จริง
ซึ่งก็ต้องติดตามกันว่าโฉนดนั้นอยู่ในมือของใคร
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับจะเป็นอาคารพาณิชย

ทางวัดก็จะมีรายได้จากการให้เช่าที่ดินเช่าอาคารพาณิชย์

ผู้ต้องหาพยายามที่จะเข้าไปเรียกเก็บค่าลุกล้ำที่ดินเพิ่ม
พร้อมกับบังคับให้ทำสัญญาเช่าล่วงหน้าถึง สามสิบ ปี
แต่ว่าปฏิบัติการนี้ยังทำไม่สำเร็จ
ก็ต้องยุติลงเมื่อทั้งหมดกลายเป็นผู้ต้องหาในคดี

อีกหนึ่งจุดครับก็คือธุรกิจที่จอดรถ
คุณผู้ชมเห็นอยู่ในสองจุดนี้นะครับ
ลานจอดรถเนี่ยใกล้กับไกลตรงนั้น

เข้ามาบริหารจัดการคิดค่าจอดรถวันละ สามสิบ บาทนะครับ

ปลูกสร้างอาคารให้เช่าสำหรับเปิดแผงเช่าพระแล้วก็ขายอาหาร
เบื้องต้นมีชาวบ้านเข้ามาค้าขายไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ราย
แผงเช่าพระทั้งที่อยู่ภายในอาคารแล้วก็ตั้งโต๊ะขนาดเล็ก
ต้องเสียค่าแรกเข้าตั้งแต่ สี่พัน บาทถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อร้าน
แล้วก็จะถูกเรียกเก็บค่าเช่าแผงอีกเดือนละ หกร้อยถึงสามพัน บาทต่อร้าน
นี่ยังไม่รวมกับค่าให้เช่าโต๊ะดูดวงภายในวัดมีอีกสามแห่งด้วยนะครับ
ประเด็นผลประโยชน์ของวัดวังตะวันตกก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของวัดต่างๆทั่วประเทศ
ซึ่งพันตำรวจโทพงธร พรามเสน่ห์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บอกว่าเรื่องการจัดการทรัพย์สินภายในวัดเนี่ยหากคณะสงฆ์ไม่ปฏิรูปตัวเอง
ฝ่ายบ้านเมืองจะเข้ามาดำเนินการ แม้จะยังไม่มีกฎหมายบังคับให้วัดต้องเปิดเผยบัญชีรายรับรายจ่าย
แต่อาจจะต้องให้แต่ละวัดเนี่ยปิดประกาศเอาไว้ที่หน้าวัดแทนนะครับ
ด้านนายไพบูลย์นิติตะวันครับอดีตประธานกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา หรือว่าสมาชิกสปช.
บอกว่าแม้ว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติได้พยายามเสนอให้มีการร่างพรบจัดการทรัพย์สินวัดและก็พระภิกษุ
ต่อหัวหน้าคสช.ไปตั้งแต่ สี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ยังไม่คืบหน้านะครับ
สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยยังเกรงใจต่อระบบวงการศาสนามากกว่าต้องการจะเห็นความถูกต้องโปร่งใส
ที่ผ่านมาเองมหาเถรสมาคมก็มีมติให้วัดทั่วประเทศ ส่งรายงานบัญชีทรัพย์สินมายังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
แต่จนถึงวันนี้มีเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัดเท่านั้นที่มีรายงานบัญชีทรัพย์สินของวัด
หลังจากนี้จะเดินหน้าติดตามความคืบหน้าของร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ
หากยังไม่สามารถจะผลักดันให้ออกมาเป็นกฎหมายได้ ก็ควรจะต้องพิจารณาให้บรรจุเอาไว้เป็นข้อปฏิบัติของวัดทั่วประเทศไปก่อน
เพื่อจะแก้ปัญหาแล้วก็จัดระเบียบในเรื่องของทรัพย์สินของวัดและพระภิกษุให้เป็นไปตามหลักพระธรรมวินัย
มีรายงานนะครับว่าในการประชุมมหาเถรสมาคมวันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับพลตำรวจเอกพิชิตควรเดชคุปประธานคณะกรรมาธิการศาสนาของสนช.
จะเข้ากราบทูลสมเด็จพระสังฆราชและกรรมการมหาเถรสมาคมพร้อมกับหารือร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพย์สินของวัดทั่วประเทศด้วยนะครับ